หนึ่งกิจกรรมยอดฮิตที่เวลาคนไปแล้วมีการพูดถึงกัน
คือเรื่องของการไปนั่งรถไฟไม้ไผ่ทำมือครับ

ก็เพลิดเพลินกับเรื่องของวิวธรรมชาติที่สวยงามสองฝั่ง

แต่ว่าหลังจากนี้ไปรถไฟไม้ไผ่อาจต้องปิดตัว
เพราะว่าทางการกัมพูชาจะปรับปรุงรางใหม่
รองรับรถไฟทั่วไปทำให้ไม่มีรางรองรับรถไฟไม้ไผ่

ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว
ที่เดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชา

ถือเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าหากไม่ลอง
ก็จะเท่ากับว่ามาไม่ถึงกัมพูชา
รถไฟไม้ไผ่สุดสร้างสรรค์นี้

ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือราวๆ สิบ กิโลเมตร

ประกอบด้วยกรอบโครงไม้ยาว สาม เมตร
ล้อมแผ่นไม้ไผ่บางๆที่วางเรียงกันเป็นที่นั่ง

ได้นำเอาล้อรถถังเก่าสมัยสงคราม
มารีไซเคิลใช้เป็นล้อรถไฟ
โดยรถไฟไม้ไผ่แฮนดเมสเหล่านี้
ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หก แรงม้า

เป็นแหล่งพลังงานในการขับเคลื่อน
สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สามารถจุคนได้สูงสุดถึง สิบห้า คน
ซึ่งราคาในการผลิตรถไฟไม่ไผ่แต่ละขบวน
อยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ขณะที่ราคาค่าโดยสารต่อรอบ
หากเป็นคนกัมพูชาจะตกอยู่ที่ครั้งละประมาณ เจ็ด บาทเท่านั้น
ส่วนราคานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ตกอยู่ที่ครั้งละประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท
ต่อการนั่งรถไฟไปกลับ สามสิบ นาที
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับเด็กๆ
และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการโดยสารรถไฟไม้ไผ่
คือช่วงที่รถไฟไม้ไผ่แต่ละขบวน

และเนื่องจากมีรางรถไฟรางเดียว
รถไฟคันที่มีผู้โดยสารน้อยกว่า

ถอดชิ้นส่วนที่ประกอบกันออกไปกองไว้ข้างทางเพื่อ
ทางให้รถไฟอีกคันเคลื่อนขบวนผ่านไป จึงจะสามารถยกชิ้นส่วนรถไฟไม้ไผ่กลับมาประกอบวางเรียงกันบนราง และเดินรถไฟได้อีกครั้ง Euh, le coût, euh, bien sûr, c'était pas hyper cher, c'était, euh, je crois, dix, euh, dix dollars par personne. นายนิ โคลัส นั กท่อง เที่ยวชาวฝรั่งเศสเปิดเผย ว่า Les enfants ne payent pas. Et euh, ça dure.
ราคาค่าโดยสารรถไฟไม้ไผ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย

ค่าตัวโดยสารจะตกอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท

ค่าโดยสารจะตกอยู่ที่ครั้งละ สามร้อยห้าสิบ บาท
ที่สำคัญประสบการณ์ที่ได้จากการโดยสารรถไฟไม้ไผ่
ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก

เนื่องจากรางรถไฟสายหลักบริเวณพรมแดนไทยกัมพูชา
กำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงซ่อมแซม
และหากมีการปรับปรุงซ่อมแซมไปจนถึงจังหวัดพระตะบอง
รถไฟไม้ไผ่ก็จะต้องหยุดให้บริการอย่างน่าเสียดาย

แน่นอนว่าจะมีรถไฟขบวนอื่นสัญจรไปมาอย่างพลุกพลาด
จนทำให้รถไฟไม้ไผ่ไม่สามารถขึ้นวิ่งบนรางได้
ด้านนายกิจโซกุล

เขาได้ยินว่า รัฐบาล จะให้ รถไฟไม้ไผ่ ปิดตัว ลง បើសិនជាគ្មាននារី រត តើពួក ខ្ញុំបាន
ซึ่งตัวเขาเองทำงานเป็นคนขับรถไฟไม่ไผ่มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
และที่ตัวเขา มีกิน มีใช้หาเลี้ยงตัวเองได้เช่นทุกวัน นี้ តែ ខ្ញុំសូមឲ្យរដ្ឋាភិបាល ជួ

ยังมีครอบครัวอีกกว่า สี่สิบ ครอบครัว
ที่ทำมาหากินจากรถไฟไม้ไผ่
ซึ่งหากรถไฟไม้ไผ่ต้องปิดตัวลงไปจริง
พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำมาหากินดูแลครอบครัวได้อย่างไร
โดยเขาก็ได้แต่ขอร้องให้รัฐบาล
หาสถานที่ใหม่ให้รถไฟไม้ไผ่
เดินรถไปมาแทนที่จะต้องปิดตัวไป
ขณะเดียวกันก็มีครอบครัวชาวกัมพูชากว่า ห้าสิบ ครอบครัว

ตามจุดแวะตลอดเส้นทางเดินรถไฟไม้ไผ่

ที่เจ้าของร้านหารายได้เข้ากระเป๋า
ด้วยการนำภาพวาดฝีมือของเธอเองมาวางจำหน่าย
ซึ่งเธอก็ได้แสดงความเป็นกังวลว่า
หากมีการสั่งปิดรถไฟไม่ไผ่จริง
นั่นจะกระทบต่อรายได้จากการค้าขายที่เธอนำไปเลี้ยงดูครอบครัว
แต่เธอก็ได้ยินมาว่ารัฐบาลอาจเปิดทางรถไฟสายใหม่

ซึ่งเธอก็อาจจะย้ายไปขายของตรงนั้นแทน

ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะสั่งปิดรถไฟไม้ไผ่

แต่ทางรัฐบาลได้ออกมาระบุว่า
อาจจะย้ายรางรถไฟไปยังระแวกใกล้เคียงในอำเภอบานัน
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่อไป
แต่หากไม่มีการย้ายรางรถไฟอย่างที่รัฐบาลระบุไว้
ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งทำมาหากินจากรถไฟไม้ไผ่
ก็จำเป็นที่จะต้องย้ายไปหางานใหม่ทำ
หรือไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะต้องออกไปหางานทำที่ต่างประเทศแทน

รถไฟไม้ไผ่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
จนกว่าการปรับปรุงซ่อมแซมรางรถไฟจะดำเนินไปถึงจังหวัดโพธิสัตว์และจังหวัดพระตะบอง ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน